สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดๆเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเคยคิดถึงความตายกันบ้างไหมครับ
ความตายเป็นสัจธรรม แต่หัวอกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่
ที่รู้ว่าลูกของตนอยู่ใกล้ความตายแค่เอื้อม
พ่อแม่คงทำใจไม่ได้ แต่หนุ่มน้อยผู้นี้ครับผู้เป็นลูก
เขามีวิธีคิดเรื่องความตายที่แตกต่างออกไป ไปชมเรื่องราวกันครับ
เขาก็พูดกับแม่บอกว่าแม่ไม่กลัวความตายคนเราเกิดมาก็ต้องตายอย่างเงี้ย
มันต้องสนุกกับความตาย สูญเสียเขา แม่ยังทำใจไม่ได้
นายนันทวัฒน์กรุณีครับ ชื่อเล่นชื่อปื้มอายุ สิบหก ปีครับ
เป็นโรคไตวายระยะสุดท้ายครับ
ที่บ้านผมอยู่ด้วยกันสี่คนครับมีพ่อแม่ผมน้องครับ
เมื่อตอนอายุสามขวบแม่พาน้องปลื้มไปเช็คร่างกายที่โรงพยาบาล

เขาบอกว่าน้องมีโปรตีนไข่ขาวรั่วมาก

สิบสอง พอสิบสองหมอบอกว่าน้องเป็นมากเนาะขั้นไตวายระยะสุดท้ายแล้วนะ
แล้วหมอบอกว่าต้องเปลี่ยนไต
แม่ก็บอกว่าแม่จะเป็นคนให้น้องเอง
ก็คือตรวจแล้วมันเข้ากันไม่ได้
ก็คือหมอเขาก็ส่งไปขึ้นทะเบียนที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ตอนนี้ผมลองล้างไตทุกสามชั่วโมงครับ

ปล่อยน้ำยาออกแล้วก็ปล่อยเข้าครับ
ผมนึกถึงแม่ก็เลยไม่ท้อ
วันหนึ่งผมต้องกินยาเยอะมากเลยครับ
น้องเขาเป็นโรคหลักคือโรคไตวายระยะสุดท้าย
แล้วก็จะมีความดันสูง
โรคพังพืชหัวใจโตแล้วกระดูกเสื่อม

แล้วก็น้ำตาลในเลือดเยอะ
เพราะน้องเขาต้องเข้าโรงพยาบาลทุกเดือน
คือน้องต้องกินยาทุกหกชั่วโมง
ถ้าไม่กินยาความดันน้องเขาจะขึ้นแล้วทำให้น้องช็อก
ความดันผมบางทีก็ขึ้นไปถึงสองร้อยกว่า
การเจริญเติบโตของเขาเขาจะไม่เหมือนเด็กทั่วไป
แล้วขาเขาจะผิดรูปคือเขาเป็นกระดูกเสื่อม

เมื่อยปวดขาไปหมดเลยครับ ต้องพักนั่งครับ
น้ำยาล้างไตวันหนึ่งต้องใช้หนึ่งหนึ่งลังต่อวัน
รวมเป็นเงินแล้วประมาณ สามหมื่นห้าพัน ต่อเดือน
เราได้โครงการของพระเทพมาช่วย
ถ้าไม่มีบัตรนี้ปลื้มคงไม่ได้มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะ
ทุกสามเดือนแม่จะพาน้องปลื้มไปตรวจเช็คร่างกายที่กรุงเทพ
เพื่อไปตรวจเนื้อเยื่อไต
เป้น้ำยาถึงสี่ถุงเพื่อเตรียมเป็นล้างไตที่นู่น

แม่ก็จะพาน้องปลื้มขึ้นรถไฟไป
ไปก็แปดชั่วโมงเวลากลับก็แปดชั่วโมง
รวมทั้งหมดก็ สิบหก ชั่วโมง
ต้องทำเวลาให้ทันกับรถไฟเวลากลับ

แล้วค่ารถทัวร์มันแพงเราไม่มีเงินเงี้ย

น้องปลื้มก็จะเกิดอาการขาบวมเท้าบวม

เวลานั่งรถไฟเหนื่อยครับ ขาบวมครับ เดินไม่ค่อยไหว ก็หนูบางทีเขาก็บอกว่าแม่ หนูไม่อยากได้แล้วไตอะ
ต้องมาแล้วบังคับเขาไป เพื่อเราอยากจะให้เขาเหมือนเด็กปกติ ตอนนี้แฟนต้องทำงานคนเดียว
ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีงาน
ใครจ้างตรงไหนอะไรงานตรงไหนก็ไปหมดครับ
เช่นปูกระเบื้องหรือตัดย่าอะไรอย่างนี้ครับ
รายได้มันไม่แน่นอนครับผม
วิกฤตคือมันนายจ้างตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีงานครับผม
มันส่งผลกระทบกับครอบครัวผม

ที่ผ่านมาพาน้องปลื้มไปหาหมอก็ไม่มีตังค์มี
บางครั้งถึงก็ต้องแค่ออมสินที่เราหยอดไว้

เพื่อพาลูกไปโรงพยาบาล

คือประทังชีวิตไปได้วันหนึ่ง

สงสารพ่อตอนนี้พ่อไม่มีงาน
ถ้าหมออนุญาตให้ผมให้ไตปลื้มได้ผมก็ให้ครับผม

พอให้ไปแล้วคือเรามีอาชีพรับจ้างทั่วไปอย่างนี้
พ่อก็จะไม่ทำงานไม่ได้
ก็จะมีคนมาหาเลี้ยงครอบครัว
โตขึ้นอยากเป็นทหารครับ
อยากดูแลพ่อแม่กับพี่ครับ
เป็นทหารได้ดูแลได้
ผมเป็นห่วงพี่ครับ สงสารพี่ปื้มครับ
พี่ปื้มเจ็บอยากให้พี่ปื้มสู้ๆครับ
ได้ไปเป็นเพื่อนเล่นกับผม ผมรักพี่ปื้มครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาที่ผ่านมาน้องช็อกแบบคือ
น้องเขาตื่นมาน้องเขาปวดหัวมาก

ตื่นเช้ามาครับปวดหัว ความดันขึ้นสูงครับ
มองอะไรไม่เห็นแล้ว
เลยเรียกแม่ ก็ไม่รู้เรื่องแล้ว หมด
เขาก็จะอ้วกแล้วเขาก็จะตามองไม่เห็น
เรียกแม่หนูไม่ไหวแล้วเราก็พาลูกไปโรงพยาบาล
เอาลูกไปเพราะเราไม่มีเงินเหมารถ

เริ่มไม่รู้สึกตัวแล้วคือหมดไปแล้วอะ
พอไปถึงหน้าห้องฉุกเฉินปุ๊บน้องเขาก็ชักไปเลย
ต้องเข้าผู้ป่วยวิกฤต แม่ก็ใจไม่ดีเลยตอนนั้น
บอกว่าน้องต้องเข้าห้องไอซียูด่วนแม่ก็คิดว่าลูกคงไม่รอด
พ่อก็เดินหันหลังหนีนะครับ น้ำตาไหลไปหมดครับ

เขาก็บอกว่าแม่แม่ทำใจนะครั้งนี้น้องเป็นมากกว่าครั้งที่ผ่านผ่านมา

มันไม่ควรเกิดกับเด็กแล้วก็มาเกิดกับคนจนเนี่ยเราไม่มีเงิน
ค่าใช้จ่ายของผมเปลืองมาก แม่ไม่ได้ทำงานเลยครับ
แม่ผมดูแลผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผมอยากหายครับไม่ต้องเป็นภาระแม่ ผมสงสารแม่ครับ
ผมฝันอยากจะเลี้ยงไก่สวยงามเพาะขายครับ
เอาไว้ไปหาหมอผมเลี้ยงสิบกว่าตัวแล้วครับ

ความฝันอยากให้เขาได้ไตไวๆแล้วก็เขาจะได้แบบไม่ต้องล้างไตอย่างเงี้ย
ความฝันของผมคืออยากให้ลูกหายเป็นปกติครับ
อยากให้เขาอยู่กับผมนานครับ

มันเป็นการภูมิใจของผมที่สุดครับที่มีลูกคนแรกครับ
ผมรักเขามากครับ แลกได้ทุกอย่างครับ
ขอให้เขามีชีวิตอยู่กับผมไปนานครับ
อยากให้เขารู้ว่าแม่รักเขามากชีวิตแม่ก็ให้ได้
ผมไม่กลัวหรอก วันหนึ่งผมจะไม่ตื่นขึ้นมา

ความตายเกิดขึ้นได้กับทุกครอบครัวครับ

ทุกครอบครัว คงไม่อยากให้มีการสูญเสีย

คำหนึ่งที่คุณแม่พูดเอาไว้ว่า

แล้วมาเกิดกับครอบครัวที่ยากจน
แต่เขาก็ยังดิ้นลนและต่อสู้กับโรคภัยนี้ครับ
ครอบครัวน้องปลื้มจากจังหวัดพิศนุโลกอยู่ที่นี่แล้วครับ

หนูเริ่มป่วยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ

โรคไตวายระยะสุดท้ายครับ
ณตอนนี้และปัจจุบันนี้เหรอลูก

อาการก็มีบวมครับแล้วก็ความดันสูงครับ
นอกจากไตวายระยะสุดท้ายแล้วอะ

มีโรคความดันสูงมีโรค
ไขมันในเส้นเลือดแล้วก็

ทุกวันนี้น้องต้องกินยาทั้งหมดยี่สิบอย่าง
สาเหตุที่แม่ไปไหนไกลไม่ได้เลยเนี่ย

ต้องคอยเป็นคนที่จัดยาดูแลนู่นนี่นั่น

มาหกโมงเช้าก็กินยาแล้วก็ล้างไต

แล้วก็หกโมงเย็นสองทุ่ม
สองทุ่มแล้วก็ไปยาสี่ทุ่มแล้วก็ยาเที่ยงคืน

เคยรู้สึกกับตัวเองว่าฉันไม่ไหวแล้วไหม
ไม่ค่ะสู้สู้เพื่อลูกค่ะ

ตื่นมาก็ขอให้ได้เห็นหน้าเขาก็พอแล้ว
เคยแอบไปร้องไห้บ้างไหมเคย

นึกสงสารลูกมาก
ในภาพชีวิตนั้นนะครับคุณผู้ชมก็จะมีวันที่
น้องเคยป่วยหนักจนเกือบจะจากพวกเราไป

วันนั้นน้องตื่นมาเขาก็บอก

แล้วเขาบอกแม่ตาหนูมองไม่เห็นแล้วนะ
หนูไม่ไหวแล้วเราก็เรียกพ่อพาลูกไปโรงพยาบาลเถอะ
พอไปถึงหน้าห้องฉุกเฉินปุ๊บลูกชักเลย

รู้สึกแบบเรากลัวเขาจะไม่กลับมา

เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย

รักมากชีวิตแม่ก็ให้ได้เลย
แล้วนอกจากนั้นนี่ก็ยังโชคดีนะ
ว่าน้องได้รับยาล้างไตใช่ไหมครับ
ผมเห็นมีเป็นรังและกองพะเนินเลย
ได้รับพระราชทานพระกรุณาจากสมเด็จพระเทพ

ทำไมน้องได้เป็นคนไข้ของพระองค์ท่านครับ
ก็พยาบาลแนะนำแม่ไปทำเรื่องเข้าโครงการของพระเทพเลยนะ
แม่จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย

ก็ทำตั้งแต่วันแรกเลยเหมือนกัน
แล้วเขาก็อนุมัติมาสุดท้ายน้องก็เลยได้มา

เพราะฉะนั้นสามสิบวันก็คือสามหมื่นกว่าบาท
หมอบอกว่าทางรักษาทางเดียวนั่นก็คือต้องเปลี่ยนไต

คนละกรุ๊ปกับ ใช่จ้ะ ใช้ไม่ได้อีก ถ้าของแม่

คือคุณหมอให้เหตุผลอย่างนี้นะครับ
มีคุณพ่ออยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นเสาหลักของครอบครัว

ถ้าหากว่าเอาไตให้น้องมาแล้วเนี่ย
ร่างกายของคุณพ่อจะต้องซุดลง

ผมถามจริงจากส่วนลึกของหัวใจเลยว่า
พ่อยังอยากให้ไตน้องไหม?

ที่จะให้น้องเขามีชีวิตอยู่กับพ่อกับแม่นานๆครับ

บ

ที่เห็นลูกป่วยต่อหน้าต่อตา
และไม่สามารถช่วยเหลือลูกได้ครับคุณพ่อ

มันเป็นความหวังของผมครับ

รักเขามากขนาดไหน ที่สุด

ทำไมถึงอยากเป็นทหารล่ะลูก
เอาตังค์ไว้ให้พี่ปลื้มใช้ครับ

หนูทำใจยังไงลูกกับอาการที่หนูเป็นเป็นโรคไตอย่างนี้
กำลังใจจากพ่อแม่ครับ
มีพ่อแม่แล้วเราก็ต้องสู้ให้ได้ใช่ไหมลูก

ไหนมันเกิดมาแล้วเราเป็นโรคอย่างนี้
เมื่อหนีไม่ได้เราก็ต้องอยู่กับเขาอย่างนี้เหรอลูก

แม่เล่าบอกว่าปลื้มระลึกถึงความตายมรณานุสติเหรอลูก

ไหนเล่าให้เราฟังดิทำยังไงลูก
ก็บางทีก็อาจจะนอนหลับตายไปเลยครับไม่ตื่น
หรือว่าความดันขึ้นสูงนกตายอย่างนี้ครับ

เพราะว่าน้องปลื้มมีหลายโรคมาก

เราก็อาจจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ใช่ครับ

ก็แม่เล่าให้ฟังแม่ไปอ่านหนังสือธรรมะ

พระเจ้าอยู่หัวก็สอนบอกว่าให้ระลึกถึงความตาย
วันละสามครั้งชีวิตจะมีสุข
แล้วก็มาสอนน้องให้ให้ทำตาม
ให้ทำตามแล้วน้องเขาจะได้ไม่ต้องกลัวกับความตายนี่แหละ
ปลื้มบอกกับทีมงานของเราครับว่าปลื้มมีความฝันสุดท้ายก่อนจะหมดลมหายใจ

อยากให้พ่อแม่มีที่อยู่ครับ
เพราะที่บ้านไม่มีที่อยู่ครับ อาศัยที่เขาอยู่
ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองอาศัยเขาอยู่มันลำบากมากใช่ไหม
แม่จ๋าแล้วเราอยู่กันเขามาทวงคืนไหม
ไม่ค่ะแต่เราก็ห่วงอนาคตของ ลูกเราเนี่ย เผื่อเขาโตไปเขาไม่มีที่อยู่อย่างนี้
เป็นความฝันครั้งสุดท้ายของเด็กน้อยนะครับ นี่คือความคิดของเขา
ถ้าเขาจะหมดลมลงไปก็ขอให้พ่อแม่ได้มีที่อยู่ แม่เมาส์กับพ่อรอดครับถ้าวันนี้ได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งนี่คิดว่าจะไปต่อชีวิตในด้านใดก่อนครับ เอาไว้รักษาน้องปลื้มครั้งแรกเลยจ้ะ อันดับแรกเลยก็คือ
เป็นค่ายาค่ารักษาน้อง ทำยังไงก็ได้ที่ให้น้องมีสุขภาพที่ดี ใช่จ้ะ

ปลื้มโชคดีนะลูกนะ

เดี๋ยวคงต้องมาลุ้นกันในการตอบคำถามสี่ข้อนะลูก
ถ้าเกิดว่าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตสักก้อนหนึ่ง
หนูตั้งใจว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรก่อนครับ

เพราะผมคงไม่มีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับ
ก็เลยคิดว่าเงินจำนวนนี้เป็นค่าน้ำนมของแม่

เป็นค่าหยาดเหงื่อแรงกายของพ่อที่หนูจะทดแทนได้งั้นเหรอลูก

ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดบนเวทีชีวิตแห่งนี้
เกมต่อชีวิตขอบพระคุณมากนะครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเรื่องราวของความตายจะเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนต้องเจอ
แต่ก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับคนที่เรารัก
มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องปลื้ม
ด้วยการตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อ
ลุ้นเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
รูปใดคือเครื่องแบบของทหาร ผมเคยเห็นท

พร้อมแล้วน้องว่านเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ